เอาล่ะมาดูอีกเรื่องหนึ่งที่จังหวัดอุตรดิตถ์บ้าง
อันนี้เป็นเรื่องของกลุ่มวัยรุ่นตีกันนะคะ

รุมกระทืบสองวัยรุ่นที่เป็นวัยรุ่นต่างถิ่นมา
ที่มาเอ่อภายในงานพระยาพิชัยดาบหักและงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
จนทำให้สองวัยรุ่นต่างถิ่นถึงกระบาดเจ็บเลยนะคะ
เราพาคุณผู้ชมไปดูคลิปภาพเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะ

ตีกันนัวนะประจำปีตีกันใหญ่เลยค่ะ
เป็นกลุ่มวัยรุ่นประมาณสิบคนได้เขากำลังตะลุมบอลทั้งเตะทั้งต่อยกันไม่ยั้งเลยนะคะ
จนไม่เห็นวัยรุ่นอีกกลุ่มที่กำลังถูกทำร้ายร่างกายค่ะ
และอย่างที่เห็นว่าทั้งเตะทั้งต่อยยังไม่พอมีการใช้เก้าอี้ฟาดสองวัยรุ่นที่นอนจมกองเลือดอยู่ด้วย
พอตีเสร็จก็แยกย้ายกันไปค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าร้านปลาโป่ง
ภายในงานพระยาพิชัยดาบหักและงานกาชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ
คลิปนี้เนี่ยยาวๆรวมๆประมาณ ยี่สิบเอ็ด นาที เอ่อ วินาทีได้ ซึ่งหลังจากที่คลิปถูกแชร์ออกไปก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นกันละค่ะ
บางส่วนบอกว่ามีเรื่องกันทุกปีเลย อีกข้อความก็บอกว่าสงสัยกรงเหล็กต้องหวนกลับคืนมา
ขังหมากัดกันโชว์ในงานส่วนอีกข้อความบอกว่าจับเหอะ
เห็นรุมเขาเก่งนักพวกนี้ควรจับไปเป็นทหารชายแดน ก็ไม่คิดว่าจะต้องมีการตีกันขนาดนี้โกรธอะไรนักหนานะคะ
ทีมข่าวเขาก็ลงพื้นที่ไปที่สนามกีฬาพระยาพิชัยดาบหักที่อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ ซึ่งใช้เป็นสถานที่จัดงานนี้นะ
ซึ่งงานนี้มีขึ้นระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบหก มกราคมค่ะ พอไปถึงร้านค้าเนี่ยก็ปรากฏว่าเนี่ยเขาเริ่มเก็บกันหมดแล้วไง
เพราะว่างานมันจบแล้วตั้งแต่เมื่อคืนก็เหลือเพียงแค่คนงานที่กำลังมาเก็บเต็นท์

จากจากข่าวต่างๆ เพราะฉะนั้นในจุดนี้ในส่วนของสวม.
ต่อไปแต่ตอนนี้ยังไม่มีผู้เสียหายมาแจ้งความค่ะ